ร้องได้ให้ล้าน
ใจหา
ลงลาจา
น้ำตาไหลพร
วันเพ็ญจากพี่ไป
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
กีต้าร้อง

รับแล้วค่ะสองหมื่น
และเพลงที่ทำให้น้องกีต้าได้สองหมื่นนะครับ
เมื่อสักครู่ก็คือเพลงน้ำตาน้องเพล
ของคุณสุนารีราชศรีมานะครับ

ดีใจไหมคะได้สองหมื่นแล้ว

มาถึงเพลงนี้จนได้เพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท

ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

รู้ค่ะร้องยากร้องง่ายขนาดไหนคะลูกก็
ง่ายกว่าเพลงเมื่อกี้หน่อย ง่ายกว่าเพลงเมื่อกี้อีก

แต่ว่าถึงจะร้องได้แน่ก็อย่าประมาทนะจ๊ะ
กีต้าจ๋าตั้งใจร้องให้ดีนะคะคนดี นะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

จะสู้หรือว่าจะหยุดครับ
สู้

แผ่นป้ายเลือกใช้ได้๓แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

จะได้สี่หมื่นนี้ในเวลาที่แบบ

ทำงานแป๊บเดียวแบบนี้ได้สี่หมื่นเนี่ย

ก็สี่หมื่นเนี่ยคุณพ่อต้องทำนาหนึ่งปีนะคะสองรอบถึงได้สี่หมื่น

ร้องให้สุดฝีมือเลยนอกจากจะร้องเนื้อถูกต้องแล้ว

เพลงค่ายต่างนี่เขาก็ดูรายการนี้อยู่เยอะ เผื่อมีอนาคตที่ดีเพราะว่าดูจากมือนะ

เป็นคนที่มีมือเป็นเขาเรียกว่าเป็นลำเทียน

มือมือเขาเป็นโงเห้งดี

มือเรียวสวยงามเป็นศิลปินนะ
ขอให้โชคดีนะครับกับเพลงนี้

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม

รักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ
เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อ
แล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอ
เด็ดน้อมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้
เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน
เราหยุดคบกันดีไหม

ว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้
ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน
ก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจร้า
ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาทร
ทิ้งความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาต่อ
ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้
แต่ดอกไม้ได้แค่รอ

หรือฉันต้องรอให้ชิน

รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอ

น้องกีต้านะครับร้องเพลงแนวนี้
แบบนี้ได้ดีมากเลยนะครับ

กับทุกเพลงที่น้องเขาร้องมาในวันนี้

ทำเอาในห้องส่งของเรานี่เคลิบเคลิ้มกันหมด

มีจุดตื่นเต้นอะไรตรงไหนไหมคะคนดี

มีบ้างนี่คือหมายความว่ากลัวว่าจะร้องผิดอย่างนี้เหรอคะ?

เป็นไงครับคุณแม่มีจุดไหนที่น้องน้องเขากลัวว่าจะร้องผิดมีไหมฮะ

ทุกครั้งเวลาน้องไปประกวดคุณแม่ไปทุกครั้งเลย

เวลาเราไปไหนมาไหนแล้วเราไปแข่งอะไรแล้วมีที่บ้านมีคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเนี่ยมันรู้สึกยังไง
รู้สึกว่ามีกำลังใจค่ะในการร้อง

ถ้าเพลงนี้ผ่านเนี่ยมันเกินเป้ากว่าที่ตั้งไว้สามหมื่นเนี่ยคือมันต้องได้ตั้งสี่หมื่นแล้ว
แต่ว่าก่อนที่คุณป่าเขาจะเฉลยพี่เป๊กต้องขอชมกีต้าอย่างนี้ก่อน

ตอนนี้มหนึ่งอายุสิบสอง

มาทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นเด็กเก่งนะ
เด็กเก่งคนหนึ่งเลยเก็บความเก่งอย่างนี้ให้มันอยู่คู่กับเราไปจนกว่าเราจะโต

นะเก็บความเก่งเก็บความมานะเก็บความรักครอบครัวตรงนี้ไว้
เก้าห้าไว้ให้มันได้ประมาณนี้ไปเรื่อย
แล้วจะเป็นคนที่มีคุณภาพเพื่อประเทศชาติอีกคนนึงเลยแหละพี่เป๊กว่านะอย่างกีต้าเนี่ย

เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีกับคำเฉลยที่กำลังจะเกิดขึ้นจากคุณป่านวมสันติสุขค่ะ ค่ะ

ดูกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับนักสู้ชีวิตตัวน้อยของเราวันนี้นะครับน้องกีต้าบอกว่าต้องการ สามหมื่นบาทนะครับเอาไปซ่อมแซมบ้าน

ก่อนเลยค่ะ มาดีนะลูกนะ
ตั้งใจลูกนะ สมาธิดีลูกนะ
ใจเย็น รีบตั้งใจ ร้องได้แบบ

ได้โปรด

บอกว่าอยากได้สามหมื่นตอนนี้ได้สี่หมื่นนะครับ
เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับเพลงผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ใจอ่อนเอิ้นขวัญวรัญญานะครับ
ทำให้น้องกีต้าได้เงินไปสี่หมื่นบาทเท่ากับคุณพ่อทำนา หนึ่งปี เลยหนึ่ง หนึ่งปี หนึ่ง ปีนะ
ก็เรียกว่าช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ลงไปได้มากเลยทีเดียว
เราก็แอบภูมิใจเนอะภูมิใจเนอะมีลูกสาวแบบยังตัวเล็กอย่างนี้อยู่เลย
แล้วช่วยที่บ้านหาตังค์ได้ คุณพ่อคุณแม่เป็นไงครับ
ดีใจมากครับที่ลูกเป็นเด็กดีครับ แล้วไม่ดีธรรมดาเป็นคนเก่งด้วยนะ
เรียนหนังสือก็เก่งร้องเพลงก็เก่งกระตันยูเป็นห่วงน้องเป็นห่วงพ่อแม่
ภูมิใจไหมครับคุณพ่อมีลูกสาวแบบนี้ ครับคุณแม่ล่ะครับ ภูมิใจมากเลยครับ ภูมิใจค่ะ
นอกจากเรื่องตะขาบแล้วก็มีเป็นหนี้อยู่บ้างนะคะสุขภาพเป็นไงคะคุณพ่อในตัวของเรา
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีครับบางทีก็หน้ามืด บ้าง บางครั้งคราวครับ

ยังดีนะได้ลูกสาวมาช่วยผ่อนแรงนะยังไปร้องเพลงนอกจากร้องเพลงแล้วทำอะไรได้อีกคะคนนี้กีต้าเนี่ย
ขวัญได้ครับ ทำขวัญนาค ทำขวัญนาค ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงแพ้ท้องปฏิสนธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขวัญนาคเหรอ ฝ่ายหญิง
อย่างนี้ต้องต้องลองโชว์กันหน่อยนะ กีต้าสักสักท่อนหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวให้ยืมใหม่
ให้ยืมใหม่เสียงจะได้แบบว่าเหมือนทำขวัญนาคจริง
ลองดูก็เป็นความสามารถอีกด้านหนึ่งนะครับของน้องเขาเชิญเลยครับ
อยากกินสับปะรด นะและแตงโมอยากกินนะส้มโอ นครชัยศรี
อยากกินนะทุเรียนนะเมืองนนทบุรี อยากกินลิ้นจี่นะ
ที่เมืองระนองอยากกินลางสาด
เมืองอุตรดิตถ์นะที่หวานสนิทนะ
เรียกว่าลองกอง อยากกินน้ำมะพร้าว
ที่เนื้อขาวพองนะอยากกินนะฝรั่งดอง
พร้อมลูกมาดัน

ไปเห็นที่ไหนครั้งแรกไปเห็นที่ไหน

มีหน้าล่ะเนี่ยบ้านเราถึงมีกิ้งก่ากิ้งกือมาเนี่ยเต็มเลยอะ กิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่า กิ้งก่ากิ้งกือ
เพราะเราไปทำขวัญนี่เอง
แล้วเราชอบลูกคอเขาแล้วเราทำไงฮะไปขอเหรอไปขอเขาว่าสอนหนูหน่อยอย่างนี้เหรอ?
ไปขอเป็นลูกศิษย์เนี่ยค่ะเขาก็สอนให้ค่ะ
คุณครูที่เป็นคุณครูของหนูที่สอนในด้านการแหล่เนี่ยชื่อคุณครูอะไรคะ

ยังประมาณปีกว่านะคะ

เป็นหมอหญิงมีหมอผู้ชายหมอผู้หญิงนะ
เวลารับงานทำขวัญนี่คิดราคายังไงคะ?
อันนี้ไม่มีค่าตัวค่ะเจ้าพิธีก็จะมีค่าตัวแต่ว่าเจ้าพิธีก็จะยกพานให้เรา
แล้วก็บอกว่าอันนี้คือทุนการศึกษาให้น้องนะเรียกแหล่อะไรอย่างนี้ให้น้องเลย
ต้องขอบคุณด้วยนะคะคนที่จ้างงานไปแล้วกรุณานะขอบคุณมากเลยค่ะ ก็คือให้เป็นทุนการศึกษาไปไม่มีค่าจ้างนะฮะ
ตัวแค่นี้แต่ว่าการหาเงินของเขานี่รอบตัวเลยนะคุณแม่ทั้งแหล่ทั้งขวัญนาคทั้งประกวดร้องเพลง
ต้องภูมิใจในตัวเองว่าเราสามารถที่จะ ลดภาระของพ่อแม่ได้ตั้งแต่เราอายุเท่านี้
แล้วก็ประคับประคองชีวิตให้มันเป็นอย่างนี้ไปลูกนะคะ
ฝึกฝนเพื่อรอโอกาสพอโอกาสมาปุ๊บถ้าหนูเก่งพออะไรพอหนูก็คว้าโอกาสได้
อย่างนี้หนูมารายการของเราถ้าหนูไม่รู้จักเพลงอยู่แล้ว
ถ้าหนูไม่รู้จักฝึกฝนมาโอกาสมันมาแล้วหนูอาจจะไม่ได้ทำได้ถึงขนาดนี้ก็ได้
แต่นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะคะสี่หมื่นที่หนูได้รับหนทางในรายการของเรายังอีกยาวไกล
ไม่แน่หนูอาจจะเป็นคนที่ทำแจ็คพอร์ตแตกได้รับหนึ่งล้านบาทเป็นคนที่สองก็ได้
ก็ขออวยพรทีเดียวนะครับน้องกีต้าวันนี้นะฮะสำเร็จตามเป้าเกิน
แต่ยังไม่หยุดเหมือนรถไฟตอนนี้เครื่องติด ฉุดไม่อยู่แล้วนะฮะ
ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงเพลงที่สิบหรือไม่ก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับน้องกีต้ากันต่อไป
เพราะว่าตอนนี้รายการเราเวลาหมดมาติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับน้องตัวน้อย
กีต้าคนนี้นะครับจากสุพรรณบุรีนะครับดูสิว่าจะสามารถไปได้ถึงเพลงที่เท่าไหร่
คว้าเงินจากรายการเป็นทุนเอาไปสู้ชีวิตได้เท่าไหร่นะครับ
ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ครับสวัสดีครับ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเลยประกวดมากี่ครั้งกี่หนคะคนดี
ประมาณห้าสิบกว่าเวทีค่ะ

คุณแม่จะฝึกลูกสาวให้เป็นตู้หยอดเหรียญเหรอคะ

ฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดม
กีต้า ร้อง